ค่ะก็เรื่องราวทั้งหมดนะคะก็คือเริ่มต้นเมื่อวันที่หกนะคะตอนกลางคืนวันที่หกตอนที่หมิวเนี่ยขับรถไปส่งเพื่อนที่ลาดพร้าวซอยแปดนะคะ
ส่งเพื่อนจากลาดพร้าวซอยแปดเสร็จปุ๊บเนี่ยหมิวก็ขับรถมากำลังจะเข้าไปคุยงานเรื่องเพลงที่ซอยรัชดาสามสิบสองต่อ
ก่อนหน้านั้นก็คือรู้สึกปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำก็เลยจะแวะปั๊มเข้าห้องน้ำนะคะ
ทีนี้เนี่ยหมิวก็คือวันนั้นเนี่ยต้องต้องบอกว่ามันมีการชุมนุมเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วก็หมิวก็ เดินทางคนเดียวเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นช่วงเวลามันค่อนข้างดึกแล้ว
ก็เลยมีความระมัดระวังตัวด้วยส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ
ก็จอดรถเสร็จปุ๊บหมิวก็เห็นรถอีกคันนึงเนี่ยมาจอดอยู่ด้านข้าง
จอดรถอยู่ด้านข้างเราก็เลยรู้สึกถึงความไม่ค่อยไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว
เพราะว่ารถคันข้างๆเนี้ยเขาก็ยังไม่ลงสักที
มิวก็ยังไม่ลงเขาก็ยังไม่ลงก็รู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วเราต้องการที่จะเข้าไปทำธุระส่วนตัวเราแล้วอะค่ะ
ก็เลยตัดสินใจหยิบมีดปอกผลไม้ที่อยู่ในในเก๊ะหน้ารถเราหยิบไปด้วย พร้อมกับโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เดินเข้าไปที่ห้องน้ำอะนะคะ เดินเข้าไปที่ห้องน้ำเสร็จปุ๊บ
ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรแต่ว่าทีนี้เนี่ยตอนที่เราเดินเข้าไปห้องน้ำเราก็ได้ยินเสียงคนอีกคนนึงเข้าห้องน้ำมา
ซึ่งด้วยความที่หมิวเป็นคนที่ที่ระวังตัวไปแล้วแล้วก็ระแวงอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจที่จะยังไม่เข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำของของปั๊มอะค่ะมันจะเป็นเหมือนแบบมันไม่ได้เป็นแบบ มันไม่ได้เป็นชักโครกมันเป็นแบบนั่งอะค่ะมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหลุมอะส้วมหลุมอะเออ
เราก็สามารถยืนบนนั้นได้ถูกไหมคะ พอหมิวยืนบนนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยขอโทษนะคะ
หมิวยืนบนนั้นใช่ไหมคะหมิวก็มือมือนึงก็ถือมีดอยู่ มือนึงก็ถือโทรศัพท์อยู่ แล้วห้องข้างๆก็คือห้องอยู่ตรงนี้ เอ่อปกติแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติคนเนี่ยเวลาที่เข้าห้องน้ำมาก็คือเราเข้าห้องน้ำล็อกประตู แล้วก็ถอดกางเกงทำธุระส่วนตัวถูกไหมคะ
แต่ห้องนั้นเนี่ยหมิวมองเข้าไปอะเขาเข้าห้องน้ำมาเสร็จปุ๊บประตูไม่ล็อก หนึ่ง ประตูไม่ได้ล็อกนะคะแล้วหมิวก็ยืนดูแล้วก็อ้าวห้องนี้ทำไมไม่ล็อกประตู
คือไม่ได้ยินเสียงในการที่จะถอดกางเกงหรือจะวางของหรือจะทำอะไรเลย มิวก็เริ่มเอะใจแล้วว่านี่มันมันผิดปกติวิสัยแล้วในคนที่จะแบบจะมาเข้าห้องน้ำปกติถูกไหมคะ
หมิวก็เลยยังไม่เข้าห้องน้ำก็เลยยืนค่อมอยู่บนบนโถส้วมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ยืนดูไว้ ว่าเมื่อไหร่เขาจะเข้าห้องน้ำเพราะว่าถ้าเกิดโอเคถ้าเขาเริ่มเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเรียบร้อยออกไปหมิวก็เข้าห้องน้ำแล้วเรื่องมันก็จะไม่เกิดเลยถูกไหมคะ
แต่ทีนี้ห้องนั้นก็เงียบพอห้องนั้นเงียบเสร็จปุ๊บหมิวก็ไม่กล้า แล้วมันก็เงียบกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบเหมือนหนังอินเดียพี่ แบบดูเชิงกันไปดูเชิงกันมาคือหมิวก็แบบเชงเง้อไปอย่างเงี้ยเขาก็แบบเงียบมาแล้วเราก็คือด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเราก็ไม่กล้าชะเง้อไปเยอะเพราะว่า เราก็ดูหนังมาเยอะเนาะถ้าเกิดว่าจิกหัวเราเข้าไปทำอย่างเงี้ยทำไงเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เสร็จปุ๊บมันก็มีจังหวะที่เหมือนเขาก็ชะเง้อขึ้นมาพอดี พอชะเง้อขึ้นมา
พอดีแบบหมิวก็เห็นว่าอ้าว นี่มันผู้ชายหัวเกรียนนี่หว่า
มิวก็เลยมิวก็เลยถามว่าอะไรอะ แล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยค่ะ
แล้วก็ เดินออกจากห้องน้ำมาคุยกันหรือว่าคุยกันระหว่างห้องน้ำสอง
อตอนแรกคุยกันระหว่างห้องน้ำก่อนค่ะหมิวตะโกนถามไปว่าอะไรอะ
พี่ทำอะไร แล้วก็เป็นไปตามคลิปที่หมิวโพสต์ไปไปใน Facebook อะนะคะ
เขาก็รีบออกจากห้องน้ำไปหมิวก็ถือมีดตามออกไปเลยบอกว่า
พี่เข้าห้องน้ำหญิงไปทำไม บอกเขาก็เขาก็ปฏิเสธตามในคลิปเลยค่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับแบบนี้ค่ะ
บอกไม่มีอะไรได้ยังไงไม่มีอะไรแล้วเข้าห้องน้ำหญิงไปทำไม
แล้วเจตนาเนี่ยถือมือถืออยู่อะจะเข้าไปถ่ายอะไรหรือเปล่า
แต่เขายังไม่ได้ถ่ายแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเขาถ่ายอะมิวต้องเห็น
ต้องเห็นว่ามีการยื่นมือถือหรือมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอน
แต่ว่าถ้าจะไปตามว่าแบบจะมีคลิปอยู่ในนั้นไหมหมิวก็
หมิวก็กล้ามั่นใจว่าถ้าเกิดเป็นคลิปของหมิวว่าไม่มีแน่นอน
เพราะว่ามิวดูตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เขายังจะยังไม่เริ่มทำอะไรเลย
แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมบริสุทธิ์ใจครับอะไรอย่างเงี้ย
บอกแล้วเอามือถือเข้าไปทำไมเขาก็เปิดมือถือให้ดูผมบริสุทธิ์ใจครับอะไรเงี้ย
แล้วหมิวก็พยายามจะยื้อเดี๋ยวเอารูปให้ดูนะคะ
เออขอโทษด้วยนะคะที่มันค่อนข้างที่จะบ้านๆนิดนึง
พอดีหนูเพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อฟิวเจอร์บอร์ดเมื่อเช้านี้เองอะค่ะ ยื่นถือเลยยื่นถือ ยื่นถือเลยอะ
อันนี้นะคะคือตอนที่หนูออกมาหาเขา
แล้วก็เอาเอาเอาเหมือนเอามีดชี้หน้าเขาว่าแบบเข้าไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งหมิวก็ไม่กล้าที่
จะถ่ายคลิปวิดีโอที่จะให้เห็นหน้าเขาเต็มๆ
เพราะว่าหนึ่งคือพี่ถ้าได้ดูเอ่อดูกล้องอะค่ะ
จะเห็นว่าเขาอะค่อนข้างตัวพอๆกับหมิวเลย

ซึ่งหมิวก็ประเมินดูแล้วว่าถ้าเกิดว่าหมิวทำอะไรที่มันล้ำเส้นเขาเกินไปเนี่ย

แล้วก็ตรงนั้นน่ะหมิวไม่รู้ว่าใครช่วยหมิวได้บ้างนะคะ
พอเขาปฏิเสธปฏิเสธเสร็จปุ๊บเขาก็รีบขึ้นรถเลยเนี่ย
อันนี้คือตอนที่หมิวอะพยายามจะยื้อประตูรถเขาไว้
แต่ยื้อไม่ไหวจริงๆนะคะ
ยื้อไม่ไหวจริงๆเราก็เลยเขาก็ปิดประตูรถไป

ที่อยากให้พี่ๆทุกคนเห็นก็คือ
หมิวออกมาแล้วหมิวตกใจว่าเฮ้ยนี่มันรถตำรวจ
แล้ว อ้าว เขาตามมาแล้วเขาตามเรามาทำไม
หรือว่าเขาต้องการจุดประสงค์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็หมิวก็เลยยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ว่า

มันคือการคุกคามไม่ใช่คุกคามธรรมดาด้วย

มาจังหวะที่เดินออกมาเจรจากับเขาแถวนั้นมีคนที่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ไหมครับ ก็จ

แล้วหมิวค่อนข้างเสียงดังถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปนะคะ

แต่ถามว่ามีลูกค้ารายอื่นไหม

ตอนนั้นที่เขาอธิบายพยายามอธิบายอะไรให้หมิว
ไหมว่าเขาไม่ได้มาจะคุกคามเรา

ผมไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรครับผมบริสุทธิ์ใจ

มิวไม่สามารถไปบิดคำพูดเขาได้แน่นอน
ซึ่งหลังสุดหลังจากนั้นน่ะมีข่าวมาว่าเขา

จริง ๆ แล้วมันเจตนาเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมหมิว

เดี๋ยววันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆทุกคนว่างนะคะ

เพราะว่าหมิวมี
ภาพที่จะให้เขาดูว่า ณจุดเนี้ยค่ะ ตรงรถกระบะเนี่ย
เป็นจุดที่เขาจอดรถถ้ามองจากกล้องวงจรปิด
ภาพกล้องวงจรปิดนะคะ คือตรงนี้
กล้องวงจรปิดที่เขาจอดรถเนี่ยคือตรงรถกระบะ
พี่เห็นป้ายห้องน้ำไหมคะ
พี่เห็นป้ายบอกห้องน้ำไหมคะว่านี่ห้องน้ำใช่ใช่ห้องน้ำรวมไหมคะ
นี่คือห้องน้ำแยกนะคะ ไม่ใช่ห้องน้ำรวม
เขาบอกว่าเป็นห้องน้ำรวมอันไหนคือหลักฐานห้องน้ำรวมคะ
สองนะคะ การเดินเข้าไปเนี่ย
ป้ายบอกห้องน้ำชัดเจนมากว่านี่คือห้องน้ำหญิง
และเดินเข้าไปอีกคือห้องน้ำชาย
ชัดเจนมากนะคะ ป้ายเหลืองแดง ชัดมากนะคะ
แล้วตรงนั้นมีไฟด้วยนะคะถ้าดูในกล้องวงจรปิด
ในภาพกล้องวงจรปิดนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ว่ามืดเลยนะคะ
มีไฟนะคะ เขาจะมาอ้างได้ยังไงคะว่า
เขาดูป้ายผิดเขาดูป้ายไม่ได้
วีดีโอหมิวก็มีนะคะหมิวให้น้องไปถ่ายว่า
หลังจากลงรถมาเนี่ย แล้วเดินไปเนี่ย
มันสามารถมีการเข้าใจผิดได้ไหม

ว่ามันจะสามารถเดินเข้าผิด
ซึ่งหมิวดูเป็นสิบรอบแล้วอะค่ะ

ช่องว่างอะไรที่จะทำให้เขาอะ

เขาบอกว่าเขารีบมากเขาปวดฉี่มากเขาไม่ได้สังเกต
อากัปกิริยาเขาที่เขาเดินตามไปเขาแสดงกิริยาว่าเขาปวดฉี่มากจริงไหมหมิว
เดี๋ยวรอดูกล้องวงจรปิดดีไหมคะ
มิวว่าคำตอบในกล้องวงจรปิดน่าจะน่าจะชัดเจน
อาจจะต้องไปขอความร่วมมือจากตำรวจนะคะ

หนูก็ต้องขอความร่วมมือจากพวกพี่ๆด้วย
ในการที่จะไปขอคลิปกล้องวงจรปิดจากทางคุณพี่ตำรวจเขาอะค่ะ
เพราะว่าที่หมิวได้มาจากพี่นักข่าวก็คือหมิวได้มาแค่ภาพนะคะ
แล้วก็หมิวอยากถามคำถามเดียวคือ
คนถ้าเจตนาบริสุทธิ์ใจแล้วเข้าห้องน้ำผิดจริงๆ
มิวถามพี่พี่ที่ถ่ายรูปอยู่ก็ได้
พี่ถ้าพี่เข้าห้องน้ำผิดแล้วมีคนโวยวายอะ

บอกว่าถ้าพี่เข้าห้องน้ำผิดไปแล้วพี่เข้าห้องน้ำหญิงมาทำไมอะ
คำพูดแรกที่พี่จะพูดพี่จะพูดว่าอะไรคะ?
ใช่ไหมคะน้องใจเย็นก่อนขอโทษ

แต่นี่เขาปฏิเสธตั้งแต่แรกเลยว่าไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับผมเจตนาบริสุทธิ์ครับ
นี่คือนี่คือประโยคของคนที่เจตนาบริสุทธิ์เหรอคะ

ไม่มีค่ะ

ค่ะ ใช่ ระยะ เวลาประมาณเท่าไหร่
อยู่ในนั้นเหรอคะ น่าจะเกือบเกือบสามนาทีได้มั้งคะ
ที่แบบเล่นหนังอินเดียหนังเงียบกันอยู่แล้ว
อย่างในห้องน้ำนั้นก็คือมีแค่สองห้องที่ มีห้องน้ำมีกี่ห้อง

ถ้าหมิวจำไม่ผิดน่าจะมีห้องหมิวกับห้องเขาเนี่ยแหละ

มีแค่สองห้อง มีสองห้องหมายถึงห้องน้ำมีค่ะ
ใช่เพราะหมิวหมิวก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นที่เข้าไปก็คือ
ระแวงด้วยทั้งรีบด้วยเราก็จะอยากจะปัสสาวะของเราด้วยเข้าใจไหมคะ
หมิวมั่นใจว่าเขาไม่ได้ถ่ายค่ะ แล้วในทางกฎหมาย
หมิวว่าเจตนาในการเดินตามเข้าห้องน้ำผู้หญิงก็ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศแล้วนะ

ค่ะแล้วแล้วมันจะต้องไม่มีความผิดเหรอ?
มองว่าเขาเขาเป็นการคุกคามหรือเขาเป็นโรคจิตนะ
ว่ามันคือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะนี่คือการนี่คือการเข้าห้องน้ำของหมิว
แล้วนี่คือห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงซึ่งแยกไว้เฉพาะเป็นสัดส่วนให้ผู้หญิง
เพศสภาพหญิงเข้าแต่เขาเพศสภาพชายไม่ควรเข้ามาในห้องนั้น
ติดตามคุณหมิวมีมีเหตุประสงค์อื่นไหมนอกเหนือจากที่เป็นคุกคามทางเพศแล้ว
มีประสงค์เจตประสงค์เรื่องการเมืองอะไรมีไหม?
อันนี้ต้องไปถามเขาแหละค่ะ เพราะว่าหมิวไม่อยากตัดสินอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า
มันสามารถตีความไปได้ทุกแบบ แต่ว่าคนที่รู้ดีที่สุดก็คือเจตนาของของของการกระทำนี้ก็คือพี่เขานะ
แล้วโดยส่วนตัวหมิวอะครับคิดไหมครับว่ามันเป็นเหตุผลทางการเมืองด้วย หรือเปล่า
หมิวไม่อยากหมิวไม่อยากตีความไปเป็นแบบไหนเลยค่ะเพราะว่าคิดไปทางไหนมันก็ทำให้
มันก็ทำให้สภาพจิตใจหมิวค่อนข้างย่ำแย่ทุกทุกกรณี

เออมีแค่เจอคุกคามทางอินเทอร์เน็ต
ที่เข้ามาตามเป็นตัวเป็นแบบนี้ไม่เคยเจอค่ะ

แล้วการที่คุณหมิวเตรียมมีดไว้เป็นเพราะว่ามันมีมีเหตุผลอะไรฮะ
หมิวขับรถไปต่างจังหวัดทำงาน
เป็นผู้หญิงเดินทางคนเดียวอยู่แล้วนะคะ

ก็คือมันคือมีดปอกผลไม้อะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ในการเดินทางคนเดียวมัน
หมิวว่ามันไม่ผิดนะคะในการที่เราจะ
พกอะไรไว้เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงอะค่ะ

มันก็ยังเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่น่าจะสามารถช่วยชีวิตเราได้อะค่ะ

พกอันเนี้ยไว้เพื่อเป็นสิ่งที่

นั่นหมายความว่าหมิวพกมีดไว้เป็นปกติอยู่แล้ว

ไม่ใช่เพราะว่าเพราะเหตุการณ์ช่วงนี้ทำให้หมิวต้องป้องกันตัวเองมากขึ้นหรือระวังตัวเองมากขึ้นไม่ใช่ค่ะ

พกไว้ในรถแล้วก็เวลาลงทำกิจกรรมต่างๆ ก็คือเราก็จะต้องเอาใส่กระ

แต่วันนั้นนะคะวันนั้นรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
แล้วคิดดูสิคะถ้าเกิดวันนั้นหมิวไม่พกมีดลงไปล่ะ

แล้วถ้าเกิดหมิวมัวแต่เดินเล่นมือถือ

ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้ขึ้นแล้วค่ะ
เซนส์เราบอกเราตั้งแต่ตอนที่จอดรถเลยเหรอว่า

มิวแค่รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเฉยๆค่ะ
และดูดูไออยู่กันนานไหมฮะกว่าจะต่างใครจะลงสนามก็สักคนหนึ่ง จริงๆร
ข้างๆอาจจะไม่ใช่รถที่อันตรายก็ได้นะคะ
อาจจะไม่ใช่รถตำรวจก็ได้นะคะ
เพราะหมิวก็ไม่ทันได้สังเกตเหมือนกันค่ะ
แต่ว่ามิวแค่รู้สึกว่ามันไม่ปกติ
แค่รู้สึกในใจว่ามันไม่ปกติแค่นั้นเองค่ะ
ยังค่ะเดี๋ยวจะไปคุยหลังจากแถลงข่าว
ใช่ค่ะเออต้องขอโทษดีนะคะเออ
จำชื่ออยู่จำชื่อจริงของคุณตำรวจไม่ได้เดี๋ยวสักครู่นะคะ

คุณ พันตำพันตำรวจโทวิษณุเทพสังกาศค่ะ
เป็นรองผู้กำกับจราจรสอนอทุ่งมหาเมฆ
ชื่อชื่อคุณบอยนะคะ ได้พอทราบข่าวเสร็จปุ๊บ
เขาก็รีบรีบหาเบอร์ติดต่อแล้วก็โทรมา
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ได้ทราบเรื่องแล้วแล้วก็
เขาก็ได้ถามถึงคนที่ได้ก่อเหตุแล้ว

เอ่อไม่ได้มีการรายงานอะไรใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ
แล้วก็พอทราบข่าวก็คือตอนนี้เขาจะพยายามสอบสวน

แล้วก็ถ้าเกิดว่าหมิวอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเขาได้ชี้แจงไหมว่าคู่กรณีมาปฏิบัติหน้าที่หรือว่าเป็นเรื่องของส่วนตัว

เขาบอกว่าเขาเข้าไปทำธุระในห้องน้ำแล้ว

แต่เขาก็ไม่มีท่าทีในการพยายามที่จะติดต่อมาเจรจากับเราใช่ไหมครับ เออ
ทางนั้นเขาคิดว่าเรื่องคงเงียบมั้งคะ
เพราะว่าหลังจากที่หมิวแจ้งความไปวันที่เจ็ดใช่ไหมคะ
เรื่องเกิดวันที่หก มิวแจ้งความไปวันที่เจ็ด
แล้วก็หายไปอีกสองอาทิตย์เนี่ยค่ะที่หมิวไปไปฟื้นฟูสภาพจิตใจเยียวยาตัวเองเนี่ย
ก็ไม่มีก็ไม่ได้รับการติดต่อใดๆทั้งสิ้นมาเลยค่ะ
จนหมิวตัดสินใจโพสต์ Facebook เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เลยได้รับการติดต่อมาทันทีเลยค่ะ
ตอนที่หมิวได้ดูโทรศัพท์ได้ดูโทรศัพท์เขาไหมครับที่เขายื่นให้ดูตอนนั้น

เพราะว่าโทรศัพท์มันก็เป็นทรัพย์สมบัติส่วนตัวของเขา

ถ้าเขามาบอกว่าหมิวไปเอาของของเขามาอีก
เดี๋ยวก็มันก็จะอาจจะมีการผิดพลาดกันได้อะค่ะความตั้งใจ ในการเอาผิดเขาครั้งนี้ทำอย่างตั้งแต่ต้น จนจบ ที่ตำรวจ คนนี้เข้า ห้องน้ำไปแล้วออกจากห้องน้ำมาคือไม่มีการถอดกางเกงหรือไม่มีอะไรออกมาเลยใช่ไหม สสักครู่นะคะ ไม่
ได้ยินนะคะ ปกติพี่เวลาพี่เข้าห้องน้ำมันจะได้ยินเสียงกรุ้งกริ้งในการที่จะ
แบบปลดกระดุมฟึบฟับอะไรในอย่างเงี้ยถูกไหมคะแต่นี่หมิวไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะ ตอนเขาเดินออกมาก็คือสภาพการแตก

ตกใจเขาไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ

เขาคือเขาสอดเจตนา ตกใจเลยแสดงว่า เขาเขาใส่ครึ่งท่อน ใช่ไหม เขา ใส่ครึ่งท่อนเครื่องแบบ หนิวจำไม่ได้จริงๆวันนั้นอะ
ต้องขอโทษจริงเพราะว่าหมิวหมิวไม่กล้าฟันธงว่าเขาใส่ชุดอะไร
เพราะว่าด้วยความที่หมิวตกใจด้วย
แล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะดึกอะไรอย่างเงี้ย

ไม่มืดนะคะสว่างแต่ว่าหมิวว่าตกใจ
แล้วหมิวก็แบบค่อนข้างโมโหด้วยอะค่ะ

แต่ว่ารายละเอียดที่เราไปจำก็คือรถที่เขาขับมามากกว่า
ความตั้งใจของหมิวในการที่จะเอาผิดกับเขาครั้งนี้ค่ะอยาก
ให้ดำเนินการไปถึงขั้นไหนยังไงคะ อืมเอาจ

หมิวอะอยากคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวก่อน
เพราะว่าด้วย

เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีความผิดจริง

แล้วก็โดนไล่ออกจากงานอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดเขามีครอบครัวมีลูกมีภรรยา
หมิวก็ไม่อยากต้องไปทำให้ภรรยาและลูกเขาเดือด

หมิว เอ่อไปโวยวาย
เอง นั้นห้องน้ำรวมหรือเปล่า

แต่ว่าสิ่งที่หมิวได้ยินมาคือ
ว่าเขาไม่ผิด
นั่นคือห้องน้ำรวมแล้วหมิวมาโวยวายเอาเอง

ให้เป็นเรื่องของกระบวนการตามกฎหมาย
แล้วก็อยากให้ดำเนินการเต็มที่
แล้วอีกอย่างหนึ่งหมิวอยากให้เป็นเคสตัวอย่างด้วย

ต้องไว้ใจไม่ใช่เหรอคะ

อีกฝั่งหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและ

ก็ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนในการติดตามเนี่ยแหละ

ตอนนี้ที่หมิวมีอยู่ในมือ
ก็คือสื่อมวลชน
ว่าหมิวไม่สามารถไปตามอะไร
ตรงนั้นอีกแล้ว ในวันที่หมิวไปแจ้งความ
มสองอาทิตย์ที่หายไป หมิว
ก็ไม่ได้รับการตอบกลับอะไรมาจาก

ใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการ

สิ่งที่หมิวยังมีอยู่ก็
คือสื่อมวลชนแล้วก็

ความไม่ยุติธรรมในครั้งนี้อะค่ะ

ดในฐานะเป็นกระบอกเสียง
ของประชาชนคนหนึ่งก็อยากจะบอกว่า
เรามีสิทธิขั้นพื้นฐาน เรา
อยากแค่อยากได้ความปลอดภัยจาก
การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย แค่
นี้เองทำไมตำรวจถึงให้เราไม่ได้ตำรวจ
ทำงานอะไรอยู่ หน้าที่หลักของ
ของตำรวจคืออะไร ไม่ใช่

ป้องให้ความปลอดภัยของประชาชนเหรอ
แล้ว
ตอนนี้ ประชาชนคนหนึ่งถูก
คุกคาม จากอาชีพ
ที่ควรที่จะได้รับความไว้วางใจ
มากที่สุด อาชีพที่มีเกียรติ

คุกคามประชาชนเสียเอง แล้ว
อย่างนี้ จะ ให้หมิวไป
ไว้ใจหรือว่าไปพึ่งพาใครได้เหรอคะ
เวลาประชาชนเดือดร้อนต้องไปแจ้งความกับใครคะ
ในเมื่อตอนนี้ ตำรวจมาทำตัวแบบนี้ซะเองแล้ว

ยังมั่นใจนะคะว่ายังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายๆคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับ
กับหมิว แล้วก็อีกหลายๆคดีอีกหลายๆเรื่อง
ยังมั่นใจในกระบวนการความยุติธรรมนี้อยู่ แล้วหมิวก็
ยังอยากให้มันเกิดขึ้น แล้ว
ก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวนี้อยากให้
มิวยังมั่นใจนะคะว่ายังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว
มิวยังมั่นใจนะคะว่ายังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว
นะคะ ตอนนี้หมิวว่าความเชื่อ
มั่นความเชื่อใจของตำรวจกับประชาชนมันค่อน
มิวยังมั่นใจนะคะว่ายังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว
ว่าถ้าเขาแสดงออกได้
เรื่องนี้จะเป็นเคสที่ดีค่ะในการเรียกความเชื่อมั่น
ของของตำรวจกลับ
มิวยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว

มิวยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว
ที่ตำรวจจะกรุณา

มิวยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว

ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ แต่ถาม
ก่อนหน้านี้ก็ก็ค่อนข้าง

เขาก็ให้ระวังตัวค่ะในการที่
จะเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวเพราะว่า
มิวยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว
อนนะคะ ใช่เพราะว่าปกติ
ก็ไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่แล้วนะคะ
ทำนู่นทำนี่คนเดียวก็ไม่เคยรู้สึก
ว่าก็ไม่เคยรู้สึกว่ากรุงเทพมหานครเป็น
เมืองที่ไม่ปลอดภัยอะค่ะหมิวสามารถออกไปไหนตอน

ขนาดไปนั่งอยู่ริมสะพานพระราม
แปดคนเดียวตอนกลางคืนก็ยังเคยไปทำมา
ว แต่แค่เดี๋ยวนี้หมิวจะออกไป

มิวยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว

จบณตอนที่จะไปเจอเขา
มิวยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว
มิวยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว
มิวยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว
มิวยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว

เบื้องต้นอาจจะขอคุยกับเขาก่อนด
กว่าค่ะว่ากับการที่เขาพูดแบบนั้น

มิวยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายคนที่พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับมิว

อันนี้คือป้ายห้องน้ำแยกนะไม่ใช่ห้องน้ำรวมอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็อันนี้คือป้ายห้องน้ำหญิง ที่พี่ดูอะอันนี้คือป้ายห้องน้ำหญิง
แล้วก็มีป้ายชี้ทางบอกชัดเจนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จะเอาไปให้เขาดู ออกมาแถลงข่าวขอโทษเราไหม จ

มิวไม่ได้อยากให้หมิวไม่ได้อยากให้เขาออกมาขอโทษขนาดนั้น
สิ่งที่หมิวออกมาเรียกร้องตอนนี้คือ
มิวอยากเห็นว่าพี่ๆตำรวจมีการทำงานกันอย่างไร
และจะสามารถทวงความยุติธรรมความปลอดภัยให้กับหมิว
ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนคนหนึ่งได้ไหม
เพราะว่าหมิวก็ติดตามข่าวหลาย ๆ ข่าวมานะคะ
หมิวว่าหมิวอยากให้คดีหมิวอะ
ดำเนินไปรวดเร็วเหมือนอีกหลายๆคดีเหมือนกัน
มีอะไร มีอะไรอยากจะพูดถึงคู่กรณีเราไหม

หมิวก็คงสอบถามก่อนนะคะว่าเหตุผลในการติดตามหมิวคืออะไรค่ะ
เพราะว่าหมิวเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลในการทำการกระทำของตัวเอง
ถ้าเกิดว่าเขาถูกสั่งมาให้ติดตามหมิว
มิวก็จะถามว่า เขาจำเป็นต้องทำแบบนี้ไหม
แล้วทำไมเขาถึงเขาถึงต้องทำแบบนั้น
ถ้าทำแบบนี้แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์นี้มันไปเกิดขึ้น
กับน้องสาวเขา กับแฟนเขากับภรรยาเขา
หรือกับลูกสาวเขา หรือกับคนที่เขารัก

หมิวเพิ่งพูดไปนะคะ ล่าสุด
บอกว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

แล้วมันไม่ได้จบที่แค่ว่า
หมิวตามเขาออกมา
ถ้าเกิดคนนั้นเป็นคนร้ายจริงๆ
แล้วหมิวโดนทำอะไรขึ้นมาจริงๆ
คนแก่ที่บ้านสองคนอยู่จะอยู่ยังไง
มิวเป็น ลูกผู้หญิงคนเดียวที่เลี้ยงดูคนที่บ้าน

แล้วถ้าเรื่องนี้มันไปเกิดขึ้นกับลูกสาวของบ้านไหนขึ้นมา
มันไปเกิดขึ้นกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ของบ้านไหนขึ้นมา
มันไปเกิดขึ้นกับภรรยาของบ้านไหนขึ้นมา
มันไม่ได้ทำลายแค่ชีวิตของคนคนเดียวนะคะ
มันทำลายทั้งสถาบันครอบครัวเลยนะคะ

สร้างบาดแผลให้กับคนคนนึงเลยนะคะ
หมิวว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กที่เราควรจะต้องมองข้ามอะค่ะ

มันเป็นความปลอดภัยมันเป็นสิทธิ์ที่เราควรจะได้อะ

ในเมื่อ
ในเมื่อเราทำตามหน้าที่ของประชาชนคนหนึ่งทั้งหมดอะแต่

เหมือนหมีมีความกังวลอะไรอยู่ในใจพอประมาณนะตอนนี้ความรู้สึกของเรา
ให้หมิวพูดอะไรเยอะไปกว่านี้ก็คงไม่ได้อะค่ะ

มันก็อาจจะมีการเชื่อมโยงไปอย่างอื่น

มิวปฏิบัติตามหน้าที่ของประชาชนครบทุกอย่าง

หมิวปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้านเมือง
เพราะฉะนั้นหมิวปฏิบัติตามหน้าที่แล้ว
ก็คิดว่าหมิวควรได้สิทธิที่หมิวควรจะต้องได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ก็คือยืนยันว่าจะไม่ไกล่เกลี่ยแล้วเอาเรื่องถึงที่สุดใช่ไหมครับ ค่ะ ขอบคุณครับ